คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่น้องนิว
ใครอะน้องนิวน้องนิวเนี่ยเป็นสับปะเหลอผู้หญิงเคยเห็นป่ะเออนี่ฮะอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองครับ
เป็นสับปะเลอผู้หญิงที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรแล้วเป็นมาแล้วตั้งแปดปีนะ
คือที่วัดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับไม่มีสับปะเหลอผู้ชาย
แล้วเงินที่ได้มาเดือนละ สองพัน สองพัน ที่เขาช่วยมานะให้แม่หมดเลย
มันมีผู้ชายอยู่แต่ว่าเขาด้วยเขาแบบเขาต้องออกไปทำงานอย่างอื่นกันก็เลยไม่มีใครแล้ว แม่ก็มารับช่วงต่อแล้วด้วยแม่อายุมากขึ้นแล้วแล้วไม่มีใครสานต่อหนูก็เลยมาช่วยแม่ด้วยความชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วย ก็เลยไปกันได้ ก็คือแบบเราได้เห็นแล้วเราได้ช่วยคนมากกว่า เอืม อืมชอบเพราะอะไรครับ อืมราเห็นแล้วเราเหมือนเราช่วยเขาเราก็
แสดงว่าตกทอดมาจากรุ่นแม่แล้วนะ

นี่คือนางสาวเพ็ญนภาอ่ำทัพหรือว่าน้องนิวน้องนิวอายุสิบแปดเองครับ
น้องนิวทำหน้าที่สับปะเลออยู่ที่เมนวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรฮะ
โดยช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมานะครับที่เมนวัดท่าหลวงเนี่ยนะครับ
ขออภัยครับ บรรดาญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะจากโควิด สิบเก้า เอาร่างผู้เสียชีวิตมาชาปนกิจ
ก็มีเพียงญาติของผู้ป่วยมากันไม่กี่คนนะครับแล้วก็ทำพิธีส่งวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
น้องนิวเนี่ยทำหน้าที่สับปะเลอร่วมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพิจิตรนะครับ
เลยนะครับแล้วก็ชาปนกิจเสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อย
น้องนิวทำหน้าที่อย่างคล่องแคล่วมีความชำนาญ
ตั้งแต่การอำนวยความสะดวกให้กับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
การทำพิธีทางศาสนาไปจนถึงการเผาศพที่ติดโควิด
แล้วก็ยาวไปจนถึงการเก็บเท่ากระดูกเลย
น้องนิวเล่าบอกว่าเริ่มเข้ามาช่วยแม่ทำงานเป็นสับปะเลอ
ตั้งแต่สิบขวบครับจนตอนนี้เนี่ยแปดปีมาแล้ว
รายได้เพียงไม่เท่าไหร่นะครับที่ทางวัดมอบให้เป็นค่าใช้จ่ายบอก
ก็ช่วยไปเดือนละ สองพัน บาทก็แล้วกันนะเงินที่เธอได้เนี่ย
เธอให้แม่หมดครับนะฮะเธอเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก
แล้วก็อยากจะเรียนต่อกศน ซึ่งในช่วงยุคโควิดเนี่ยนะ
คุณผู้ชมครับวัดท่าหลวงเนี่ยนะเผาคนติดโควิดตายเนี่ยนะ
เผาไปแล้วสิบห้าศพครับนะครับส่วนศพทั่วไปทั่วไปนับแล้วเนี่ย
ผ่านมือเธอแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยศพ น้องนิวเนี่ยป้องกันตัวเอง
อย่างเต็มที่แล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วนะฉีดซิโนฟาร์มเข็มแรกไปแล้ว
ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดเข็มที่สองเนี่ยพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนนายธนเดชศรีจอมขวัญเป็นวัยยาวัชกรของวัดท่าหลวงเนี่ยแหละครับ
บอกว่าน้องนิวเป็นสับปะเลอจิตอาสานะก็มีรายได้บางส่วนจากญาติผู้เสียชีวิตก็ให้บ้างนะครับ
ก็แล้วแต่น้ำใจแหละนะเพราะว่าน้องนิวเนี่ยเต็มที่และเต็มใจที่จะทำให้อยู่แล้ว
นี่แหละครับจิตอาสาตัวจริงน้องนิวครับ